ดูกันที่เรื่องของผู้สูงอายุและผู้ที่เป็นแม่กันบ้างนะครับ
ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
มอบประกาศนียบัตรให้แก่แม่ผู้เป็นต้นแบบที่ดีประจำปี สองพันห้า
แล้วก็มีคุณยายท่านหนึ่งเป็นคุณยายใจบุญ
ขายข้าวในราคาถูกจริงแล้วจานละ ยี่สิบ บาท

และก็ยังให้ทานฟรีสำหรับผู้พิการด้วย

โดยนายสถาพรคำแท่งพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย

นำกระเช้าของขวัญแล้วก็ประกาศนียบัตร
จากพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ซึ่งภายในประกอบด้วยเครื่องปรุงรส

เพื่อไปเยี่ยมให้กำลังใจและมอบประกาศนียบัตร
แก่แม่ผู้เป็นต้นแบบที่ดีประจำปี สองพันห้าร้อย
แก่คุณป้าดวงจิตแทร่จึงนะครับหรือว่าคุณป้าหมวย

หมวยอายุ หกสิบหก ปีนะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่ง
ซึ่งขายอยู่ข้างที่ว่าการอำเภอศรีขอรภูมิ
หลังทราบข่าวว่าคุณป้าหมวยขายข้าวทุกอย่าง
จานละแค่ ยี่สิบ บาทเองคุณ
ในยุคปัจจุบันหาทานไม่ค่อยได้

สี่สิบห้า ถ้าจะเพิ่มอีกสักหลายเท่าก็เพิ่มไปอีกห้าบาทนะคะคูณไปนะคะ
นี่แหละครับคุณป้าหมวยขายข้าวทุกอย่าง ยี่สิบ บาท
ส่วนคนพิการคุณป้าหมวยบอกมาทานฟรีเลย
ถือเป็นการสวนกระแสเศรษฐกิจในยุคนี้นะครับ
โดยการไปมอบครั้งนี้นะครับ
ก็มีร้อยตำรวจเอกนครินเกษริในอำเภอศรีขอรภูมิให้การต้อนรับ
แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ
คุณป้าหมวยบอกว่าค้าขายแบบนี้มานานแล้ว
ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบแล้วลูกเอ้ย

ตอนนี้ไม่ใช่น้ำหนักตอนนี้อายุคุณป้าเนี่ย

เออนะครับที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกดคือขายมาแบบนี้นะครับ
แล้วก็ทางปู่ย่าตายายพี่ป้านะ
ก็ขายก๋วยเตี๋ยวและอาหารตามสั่งมาโดยตลอดนะครับ
หลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่กับน้องสาวที่สุรินนี่แหละครับ

ส่วนขายในราคา ยี่สิบ บาท และให้คนพิการทานฟรี
เพราะว่ารู้สึกสบายใจเพราะว่าเคยยากจนมาก่อน

ขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นแม่ผู้เป็นต้นแบบที่ดีประจำปีนี้
แล้วก็เป็นคุณป้าที่ใจบุญมาก
ใจบุญมากก่อนหน้านี้เราก็จะเคยเห็นนะคะ

จะมีการให้คนพิการเข้ามาทานได้ฟรีเลย
เป็นน้ำใจที่มอบคืนสู่สังคมนะคะ